มาดูสถานการณ์น้ำท่วมนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อวานนี้หลายพื้นที่มีน้ำท่วมแล้วก็ท่วมสูงด้วยนะคะ

แต่ว่าวันนี้ค่ะสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ
ถนนสายหลักสองสายกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะคะ
เหลือเพียงชุมชนลุ่มต่ำตอนนี้ปริมาณน้ำยังคงท่วมสะสมนะคะ
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดค่ะจากคุณอารยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะระดับน้ำในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนั้น
ลดระดับลงแล้วนะคะเกือบจะร้อยละแปดสิบค่ะ
แต่ว่าชาวบ้านนั้นก็ต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ปริมาณฝนที่จะตกลงมา
ในช่วงหลังวันที่สิบธันวาคมนี้ค่ะ
ระดับน้ำในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะคะ
เริ่มลดระดับลงแล้วนะคะในหลายจุดค่ะ
โดยเฉพาะถนนเส้นหลักค่ะอย่างถนนเส้นพัฒนาการคูขวางนะคะ
รถสามารถใช้สัญจรไปมาได้ตามปกติแล้วค่ะ
เช่นเดียวกับถนนราชดำเนินนะคะซึ่งเป็นถนนเส้นหลักทั้งสองเส้นนี้
ร้านค้าแล้วก็บริษัทห้างร้านต่างนั้นก็สามารถที่จะเปิดใช้บริการได้ตามปกติแล้วนะคะ
ซึ่งถนนทั้งสองเส้นนี้เป็นถนนเส้นเศรษฐกิจด้วยค่ะ
ยังเหลือเพียงแค่ในซอยที่เป็นจุดเชื่อมถนนเส้นกลางของถนนพัฒนาการคูขวางกับถนนราชดำเนินนะคะ
ซึ่งพื้นที่นี้เป็นพื้นที่รุ่มต่ำค่ะระดับน้ำยังท่วมขังในหลายจุดนะคะ
ถนนบางสายในเขตชั้นในอย่างซอยชุมชนวัดมุมป้อมระดับน้ำนั้นยังคงลดต่อเนื่องค่ะ
แต่ว่าก็ยังคงระดับที่หนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะซึ่งระดับกลางๆซอยนั้นก็เป็นจุดที่ชาวบ้านนั้น
ยังไม่สามารถที่จะใช้รถขนาดเล็กเข้าไปได้นะคะต้องใช้เรือแล้วก็เดินเท้ากันออกมาค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่นี้นะคะหวังว่าในวันนี้ระดับน้ำจะลดลงจากเดิมค่ะ
หลังจากที่เทศบาลนครนครศรีธรรมราชนั้นก็ระดมการระบายน้ำออกสู่ทะเล
เพื่อระบายน้ำออกจากเขตเมืองให้ได้มากที่สุดค่ะซึ่งก็กังวลนะคะว่าปริมาณน้ำที่จะไหลลงมา
สมทบในวันที่สิบธันวาคมนี้จากปริมาณที่ฝนตกนะคะ
ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยามีการประกาศคาดการไว้ค่ะจึงมีการให้ทางเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนั้น
แจ้งเตือนประชาชนว่าอย่าเพิ่งนำของลงจากที่สูงค่ะ
ฟังเสียงประชาชนในพื้นที่กันค่ะ
เดี๋ยวน้ำก็ลดแล้วเนอะใช่ลดไปเยอะแล้ว
ทำความสะอาดทุกอย่าง แต่ข้างในยังลึกอยู่
ข้างในยังลึกอยู่เนอะ ทำความสะอาดลำบาก
เด็กนักเรียนก็ไปโรงเรียนไม่ได้

ที่ผ่านมาด้านนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชนั้นระบุนะคะว่า
ภายในวันนี้ค่ะพยายามที่จะเร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่ชุมชนมุมป้อม
และชุมชนท่าหัวเรือให้ได้มากที่สุดนะคะเนื่องจากว่าเป็นจุดที่มีปริมาณน้ำ
สะสมมากที่สุดค่ะและพยายามที่จะทำให้ได้ร้อยละห้าสิบนะคะ
เนื่องจากว่าชุมชนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก
แต่ประชาชนได้รับผลกระทบและได้รับความเดือดร้อนมากที่สุดค่ะ
อย่างไรก็ตามยังคงมีการประกาศเตือนประชาชนให้เฝ้าระวัง
ปริมาณน้ำที่จะเกิดขึ้นจากฝนตกในช่วงหลังวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้
และถ้าหากว่าผ่านพ้นในช่วงวันสองวันนี้ไปได้นครศรีธรรมราช
ในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองนั้นก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
อยู่ที่หนึ่งเมตรนะคะตอนนี้ระดับน้ำลดลงไปอย่างมากแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ต้องเอาใจช่วยชาวนครศรีธรรมราช
ว่าการสูบน้ำและการเร่งระบายน้ำลงสู่ทะเลนั้น
ก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากนครศรีธรรมราชค่ะ